แล้วจะทำยังไงไม่ให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกฮะ

แล้วก็หาทางออกถอดบทเรียนด้วยกัน

ที่ใกล้ชิดอาวุธปืนมากที่สุด
เห็นไหมครับ ที่มีการเกี่ยว ใกล้ชิดอาวุธปืนมากที่สุด
ข้องกับอาวุธปืน ตำรวจใช่ไหมต้องใช้อาวุธปืน ในการทำงาน
ครับทหารก็เกี่ยวข้องอาวุธปืนไม่ว่าจะใช้วุฒิ

ข้องอาวุธปืน ทั้งสิ้น แล้วเวลาไปก่อคดีต่างๆเนี่ย ครับ
ก็จะใช้ความลดความรุนแรงหรือสร้างความรุนแรงก็ด้วยอาวุธปืน
ดังนั้นเขาบอกอยู่แล้วว่า ถ้าความรุนแรงถ้ามีอาวุธปืน
ครับ แล้วไปก่อเหตุความรุนแรงก็จะเกิดทันที
สมัยก่อนผมเป็นตำรวจเวลาออกเวร
ผมต้องคืนปืนนะ เราเบิกปืน เราต้องคืนปืน ต้องคืนปืน
เพราะว่าเวลาออกเวรนะคุณอาจจะไปเมาไปพูดอะไรไปทะเลาะชาวบ้าน
พอเกิดตรงนี้ เราจะลดความการทะเลาะวิวาท
ก็ต้องเลยต้องใช้อาวุธปืนไงความรุนแรงมันก็จะเกิด
ถ้าเกิดผมกับคุณภาคภูมิไปเจอกันรถเฉียวชนกัน
ถ้าไม่มีวุฒิปืนอย่างมากผมก็ชกหน้าคุณ
ผมก็ตาเขียวคุณก็ปากแตก แต่ถ้าผมมีอาวุธปืน
ผมจะอาวุธปืนมาตัดสินแล้วไอ้นี่คือความรุนแรง
เช่นเดียวกัน ทหารตำรวจที่มีใกล้ชิดอาวุธปืน ครับ
เวลาก่อเหตุความรุนแรงหรือความเครียดหรือความคั่งอะไรต่าง
เลยต้องใช้อาวุธปืนตัวนี้มาตัดสิน
คดีนี้ผมมองว่ามันเกิดจาก เครียดแล้วก็คลั่ง

คลั่งเครียดเอาละเราก็รู้อยู่แล้ว

ดำเนินคดีถูกออกจากราชการเราไม่รู้มีครอบครัวเป็นยังไงล่ะไง

มันจึงเกิดความเครียด ตอนนี้ความเครียดพอคนไปคุณไปเกี่ยวข้องยาเสพติดขึ้นมา

การติดยาเสพติด วันนี้หมอตรวจมาแล้วว่า
ตำรวจนี้ไม่มีผลของยาเสพติดในเลือด

คุณอาจจะไม่เสพแล้วคั่งก็ได้

เพราะนี่ถ้าเกิดไปตรวจอย่างนี้แสดงว่า
ในเลือดสามวันที่แล้วเนี่ยไม่มีการเสพมา

ถ้าผลแบบแบบนี้แต่คุณอาจจะอยากก็ได้
มันถึงความเกิดคลั่งขึ้นมา
เครียดเราต้องไปดูนะผมยังมองว่า

อันนี้คือมูลเหตุใช่ไหม มูลเหตุผมว่า
ในเชิงของคดีตำรวจเนี่ยต้องไปดูว่าทำไมถึงต้องไปดูต้องไปที่อบ

เอาละตักกะบอกว่าเวลาผู้ผู้คั่งหรือเพื่ออะไรต่าง
ต้องยิงกับคนที่ อ่อนแอ อ่อนแอ
เด็กเห็นไหมตามต่างประเทศก็ยิงตามโรงเรียน

เรียนให้ได้แล้วต้องอย่าหยุดนะ อย่าไปหยุดว่าผู้ต้องหาตายแล้ว
คดีจบกันยา ต้องหาสาเหตุให้ได้เพื่อเราจะแก้บทเรียน
ใครเกี่ยวข้องแม้แต่ติดยาเสพติดยังไงอาวุธปืนมายังไง
ทำให้หมดมันจะได้ไปอุดไปทำให้การเกิดเหตุนี่น้อยลง
คือคุณหมอยงยุทธ์ถ้าถ้าฟังจากทางที่ท่านรองแต้มบอกเนี่ย
ถ้าในวงของตำรวจที่มองมองเข้าไปเนี่ย มันมันออกมาได้ หลายอย่าง
เหลือเกินที่มันจะวิเคราะห์ได้เอายาเสพติดก็ได้
ความเครียดในจิตใจก็ได้จากการทำงานหรือว่าคดีต่าง
หรือว่าเรื่องของ การใช้อาวุธปืนต่างเนี่ย
คือมันมันควรจะดูจุดไหนเป็นสำคัญ
เรื่องนี้มันมีการศึกษาระดับโลกชัดเจนนะครับ
ว่าในการเกิดเหตุร้อยครั้งเนี่ยมากกว่าเก้าสิบหก
จะมาจากผู้ที่ไม่ป่วยจะมาจากความเครียด
ทะเลาะเบาะแว้งเมาอะไรก็ตามแต่ไม่ป่วย

ไม่ป่วยจิต แล้วก็มีอีกไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ป่วยจิต ไม่ป่วยจิต ครับ
และห้าเปอร์เซ็นต์นี้จะมาจากสองโรคเท่านั้น
และหมอย้ำว่าเป็นสองโรคที่ไม่ได้รับการรักษา

เพราะว่าจริงแล้วก็มีคนที่สามารถจะป่วยสองโรคนี้ได้เยอะนะ
ก็คือ โรคเสพติดโรคติดยา

กับ โรคจิตที่มีอาการ หลงผิดที่รุนแรง คือทั้งสองโรค โรคจิตรุนแรง
ได้รับการรักษาโอกาสจะก่อความรุนแรงนี่จะน้อย
เพราะฉะนั้นปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคพวกนี้บำบัดรักษาได้
แต่ว่าการที่เขาไม่ได้รับการบำบัดรักษาเนี่ย
แล้วก็จริงแล้วกลุ่มใหญ่สุดเนี่ยคือกลุ่มที่เป็นโรคติดยา
แล้วบ้านเราเนี่ยเราก็มีปัญหายาเสพติดสูงใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญมากเลยว่าเขาต้องได้รับการบำบัด
ที่จริงพรบในการที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาถือว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะ
คือต้องได้รับการรักษาแต่คนพวกนี้เขาไม่ค่อยได้รับการรักษาเพราะอะไร
เพราะว่าโรคสองโรคนี้เขาไม่ยอมรับตัวเองว่าป่วย
มันไม่เหมือนกับเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเราเป็นโรคกังวลใช่ไหม
เราไปรับการรักษาเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้มันจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้อง
เช่นครอบครัวสถานที่ทำงานเป็นคนพาไปรักษา
คราวนี้ถ้าเรามาดูทางด้านที่ที่ที่รองแต้มพูดเนี่ยผมว่าชัดคือมีใช้คำว่าเครียด
รวมทั้งอื่นที่ไม่ป่วยนะครับนะเช่นขัดแย้งเมาอะไรอย่างนี้นะกับพวกคลั่งใช่ไหมฮะ
ก็คือก็คือเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์กับสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ครับ
คราวนี้ ปัญหาใหญ่ของเราก็คือว่าพอเรามี ในในฝ่ายสายความมั่นคงซึ่งมีการเข้าถึงอาวุธได้ง่ายและมีประสบการณ์การใช้อาวุธเนี่ย
ปัญหาใหญ่ของของการที่เรามีก็คือว่าเราใช้มาตรการวินัยเป็นหลัก

ก็คือว่าถ้าเกิดทำผิดใช่ไหมฮะเราก็มาให้ถืออาวุธแล้วก็มีตักเตือนปลดออกไล่ออก
โดยเฉพาะการปลดออกไล่ออกเนี่ยนะ ถ้าเกิดเขาป่วยเนี่ยมันก็เท่ากับเป็นโอกาสที่ว่าเขาจะกลายไปกลายเป็นก่อความรุนแรงได้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันจะเกิดผลอย่างนั้น
คือพอเรารู้ความผิดของเขาหรือเขามีความผิดปกติหน่วยงานราชการ เราก็ ให้ออก เหมือนคนเหมือนคนร้ายคนนี้ จับได้ว่ามีเสพยาเสพติดมียาบ้าอยู่ ก็ให้ออก ให้ออก ให้ออก ครับ ครับ
ผมใช้คำพูดง่ายๆว่าใช้มาตรการวินัยนำมาตรการสุขภาพจิต แต่ แต่ เออ ยังไม่ ได้การ ใช่ แต่ แต่ เขายังไม่ได้บำบัดรักษา แล้ว แล้ว แล้วพอเขาออกมาอยู่ที่บ้านก็คือมาอยู่กับสังคมอยู่กับพวกเรานี่แหละครับ ซึ่ง
ซึ่งที่จริงแล้วมันควรจะกลับกัน คือควรจะเอามาตรการบำบัดนำมาตรการวินัย เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าใครเป็นทหารตำรวจก็รู้ว่าไม่มีใครอยากออกจากราชการหรอก ครับ อืมไม่ใช่
ถ้าเรามีหลักข้อนี้ว่าคุณต้องรักษานะ แล้วการรักษาที่ต้องรักษาแบบจริงจังนะ ไม่ใช่แค่ไปรักษาต้องมี โดยหลักถ้าเรา
ถ้าหลายคนดูหนังต่างประเทศที่พระเอกเป็นพวกชอบบุ่มบามเนี่ย
เห็นว่าก็จะโดนให้แบบว่าต้องไปพบนักจิตยา หรือจิตแพทย์อืม
แล้วก็ต้องมีใบต้องมีรายงานนะ report ว่าคุณได้ไปดูแลจนเรียบร้อยแล้ว ครับ
ทิ้งการรักษาไปรักษาแต่ว่าทิ้งกลางคัน
เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะต้องรักษาจนครบเครื่อง
ก่อความเสียหายได้มากกว่าคนทั่วไป
ขดงคดีเกี่ยวกับพวกนี้มาเยอะ

ข้อมูลบอกตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำครับ

อย่างที่คุณหมอว่าไม่มีการบำบัดรักษา
ผมผมเริ่มเห็นด้วยชัดเจนแล้วนะว่าไอ้การที่ไปไล่ออกหรือปลดออกเนี่ยมันเท่ากับไปเสริมความเครียดให้เขา
เติมให้เขามากขึ้นอืมอันนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ผ่านมาเราบอกว่า
ต้องเข้าใจนะตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่กับความสุขสำราญนะ
ครับเขาอยู่กับเครียดความเครียดความชั่วร้ายของคนอะใช่พวกเนี้ย
จนบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าผมมีเพื่อนที่เป็นตำรวจหรือน้องๆที่เป็นตำรวจเนี่ยทำงานมากๆแล้วเครียด
เครียดจริงเรื่องจับยาทุกวันทุกวันทุกวันจนบางครั้งตัวเองกลับไปลองเองว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ
แล้วพอมันเกิดความ มีมีมีมีคืออย่างนี้เอาอย่างนี้กันมีคดีอยู่เรื่องหนึ่ง มีมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือเพราะเขาทำงานเขาคุ้นคุ้นชินนะครับคุ้นชิน
บางทีเรามีเพื่อนเป็นตำรวจถ้าเราไม่รู้จักกันบางทีเขาพูดจาอาจจะไม่สุภาพ
เพราะเขาต้องพูดกับคนที่กระทำความผิดทุกวันอันนี้คือธรรมชาติของเขา
ต้องเข้าใจอย่างนี้นะแต่พอโตขึ้นหน่อยเขาจะดีขึ้น
ปัญหาว่าคดีประเภทนี้มันค่อนข้างเยอะ
แล้ว ตำรวจที่กระทำความผิดพวกนี้ก็ไม่ใช่น้อย นะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันดีขึ้น ที่เราจะมานั่งดูแลกัน ต้องยอมรับเลย เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง